ข่าวแรกวันนี้นะคะมาอัปเดตความคืบหน้าอาการป่วยของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่ ห้าสิบแปด เป็นเวลาเกือบ สอง เดือนแล้วที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
และก็ดูเหมือนว่าจะมีสัญญาณที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะโดยในวันนี้นะคะอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้ครอบครัวสหวงมีกำลังใจที่ดีขึ้น
หลังจากที่แพทย์ออกมาบอกนะคะว่ามีปฏิกิริยาการตอบสนองของคุณปอที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่ยังไงซะก็ต้องเฝ้าระวังการติดเชื้อของปอดขวาอย่างใกล้ชิดค่ะ
นับเป็นเวลา ห้าสิบแปด วันแล้วนะคะ ที่พระเอกหนุ่มปอทฤษฎีสหวงศ์ยังคงพักรักษาตัวด้วยโรคไข้เลือดออกขั้นวิกฤต ที่ชั้น เก้า หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤต อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดี
โดยในช่วงเย็นอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวได้ออกมาอัปเดตอาการของปอ โดยเผยว่าทางครอบครัวได้พูดคุยกับนายแพทย์มารุตซึ่งทราบเบื้องต้นว่าอาการของพระเอกหนุ่มยังคงทรงตัว แต่มีปฏิกิริยาตอบสนองดีขึ้น และดูมีกำลังมากขึ้น
ขณะที่เรื่องการหายใจด้วยตนเองยังทำได้ดี แต่ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจสลับเข้าออกอยู่บ้าง แต่ไม่มีอะไรน่ากังวล การดูแลในส่วนอื่นๆ ก็คือพยายามให้ผู้ป่วยได้พักผ่อน ให้ร่างกายได้ฟื้นฟูตัวเอง
ซึ่งทางครอบครัวได้ฟังคำชี้แจงจากแพทย์และเห็นการตอบสนองของพระเอกหนุ่มก็ทำให้ใจชื้นขึ้นมากค่ะ ส่วนการรับรู้เรื่องการเสียอวัยวะของพระเอกหนุ่มนั้นอาน้ำอ้อยรับว่าไม่แน่ใจว่าปอจะทราบหรือรู้สึกตัวหรือไม่ว่าร่างกายตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก็เชื่อว่าพระเอกหนุ่มจะยังคงสู้ต่อไปค่ะ เมื่อสักครู่นะครับก็ได้พูดคุยกับ กับนายแพทย์นะครับหมอมารุตก็ ยังคงเช่นเดิมนะครับแต่ว่า

การพูดคุยกับแพทย์นะครับและพยาบาลก็ดี ก็มีแนวโน้มที่ฟังดูแล้วเนี่ยชื่นใจนะฮะอบอุ่นใจขึ้นมั่นใจขึ้น เพราะว่าปอนี้ยังยังไม่สามารถรับรู้ในส่วนของความเปลี่ยนแปลงในร่างกายมากร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าเขาสู้